คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าให้ต่อเรื่องของหมอแก้วหมอยาสามัญประจำบ้านวัย แปดสิบหก ปีนะคะ
ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกเพื่อนบ้านบ้านติดกันนี่แหละไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับหมอแก้วคนนี้
เพราะว่าไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี
คือเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปีเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ห้าตุลาคม
น้องเขาเล่นกับแมวอยู่แล้วแมวก็วิ่งเข้าไปในบ้านของหมอแก้วเนี่ยค่ะคนนี้อายุแปดสิบหกแล้วนะคะ
พอวิ่งเข้าไปปุ๊บเด็กก็วิ่งตาม พอหมอแก้วเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในบ้าน
ล็อกบ้านเลยปิดหน้าบ้านปิดหลังบ้านมัดมือมัดเท้าและล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงคนนี้
อันนี้เป็นข้อมูลใช่เป็นข้อมูลจากน้องผู้หญิงคนนี้นะแล้วบอกว่าไม่ใช่ครั้งเดียวที่โดน
เคยโดนมาแล้วสามครั้ง แล้วก็มีข้อมูลจากทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายด้วยนะ
ก็บอกว่าเขาก็รอดูอยู่เห็นว่าน้องไม่อยู่บ้านเห็นว่าบ้านหมอแก้วประตูปิดอยู่แปลก
ก็เลยดักรอดักรอดูเห็นน้องผู้หญิงออกมาจากบ้านหมอแก้วทางหลังบ้านในมือกำแบงค์ร้อยมาด้วยแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของน้องผู้หญิงผู้เสียหายอายุ สิบสาม ปี และทางครอบครัวของน้องนะคะ
แต่ข้อมูลจากฝั่งหมอแก้วหมอแก้วยืนยันว่าไม่เคยไม่เคยไปล่วงละเมิดทางเพศไม่เคยไปข่มขืนน้อง
ที่ผ่านมาช่วยเหลือซะด้วยซ้ำเคยให้เงินให้ทองดูแลช่วยเหลือซะด้วยซ้ำ
แล้วก็มีข้อมูลจากคนในพื้นที่บอกว่าเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะเคยขโมยเงินด้วย
เคยชอบไปขโมยเงินอะไรแบบเนี้ยหมอแก้วก็เลยยืนยันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ไม่เคยข่มขืนก็จะแจ้งความดำเนินคดีทางครอบครัวของน้องผู้หญิงวัยสิบสามปีคนนี้ด้วยนะคะ
จะแจ้งความกลับอะค่ะหมอแก้วก็คือนายกิ่งแก้วป้อมเพชรนะคะอายุแปดสิบหกปี
เป็นหมอขายยาสามัญประจำบ้านที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างที่บอกว่าถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กผู้หญิงอายุสิบสามนะคะ
วันนี้หมอแก้วก็เลยไปพบพนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่
จะมีการแจ้งความกลับย่าของเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปีผู้เสียหายคนนี้ค่ะ
ข้อหาก็คือแจ้งความเท็จ
หมอแก้วบอกว่านอนคิดอยู่สองวันสองคืน
วันนี้ตัดสินใจเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตั้งใจว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับย่าของเด็กผู้เสียหาย
เพราะว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
เรื่องที่ย่าบอกว่าหมอแก้วไปข่มขืนหลานสาววัยสิบสามเนี่ยไม่จริง
หมอแก้วกล้าสาบานต่อหน้าฟ้าดิน
กล้าสาบานต่อท่านคล้ายวาจาศิษย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครศรีธรรมราช
ว่าไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน

กับครอบครัวของเด็กหญิงผู้เสียหายก็รู้จักกันดี
ช่วยเหลือให้เงินไปซื้อข้าวอยู่บ่อย
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกุเรื่องแบบนี้มาใส่ร้ายกัน

หมอแก้วบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่โทษเด็กนะ
แต่ผู้ใหญ่เสี่ยมสอนหรือเปล่า
ผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่า

ก็เลยฝากไปถึงย่าของเด็กว่า
ถ้ายังไม่จบจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริง
แล้วก็ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
เขาว่าผมนั้นไป เอาเชือกฟางมัดมือมัดเท้า

กุข่าวขึ้นมาชัดเลย
แจ้งความเท็จชัดทุกคำเลย
อยากจะมา คุยเรื่องนี้แหละ
เขาตกลงจะเอายังไง
ผมคิดว่าอย่างนั้นผมมาถามเจ้าหน้าที่ดูว่า
ผมสมควรจะทำยังไงผมคิดว่าอย่างนั้น
ถ้าเขาจบก็ผมไม่แจ้งความกลับ
ถ้าเขาไม่จบก็เอาแจ้งผมแจ้งความกลับ
นอกจากนี้นะคะยังฝากไปถึงย่าของเด็กด้วย
ว่าถ้าคิดว่าที่พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ
ให้ไปสาบานกันคือท้าไปสาบานด้วยกันเลยค่ะ
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ต่อพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์
ที่วัดธาตุน้อยอำเภอช้างกลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เป็นที่เคารพสัทธาของชาวนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งทุกคนเขาทราบกันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์
มีวาจาศิษย์พูดยังไงก็จะเกิดผลตามที่วาจาพูดออกไปอย่างนั้น
หมอแก้วก็เลยหมอแก้วเองพร้อมจะไปสาบาน
ก็เลยท้าฝั่งคุณย่าของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายว่า
สาบานด้วยกันเลยไหมท้าพิสูจน์ความจริงอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับก็ชาวบ้านแถวนั้นที่
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีลงพื้นที่ไปถาม

เพราะหมอแก้วดูท่าทางเนี่ยโอ้โหลำพังตัวเอง
ก็ยังจะช่วยเหลือตัวเองลำบากอายุเยอะแล้วเนี่ยนะ
ทางฝ่ายย่าของเด็กนะครับ
บอกว่าหากหมอแก้วแจ้งความกลับก็ไม่กลัว
เพราะเรื่องทั้งหมดที่พูดไปเป็นเรื่องจริง
ส่วนเรื่องที่ท้าสาบานต่อหน้าท่านพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์
พร้อมเสมอขอให้นัดมาได้เลย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องหมอแก้วให้ถึงที่สุด
ไม่ใช่ทำเพื่อเงินแต่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานสาวนะฮะ

ภูมิกับการสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าขณะนี้ตำรวจกำลังสอบสวนพยานเพิ่มเติม
ซึ่งต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจน
พยานแวดล้อมและพยานบุคคล

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอสหวิชาชีพ
มาสอบปากคำเด็กหญิงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อะไรเนี่ยนะครับความเห็นก็ก็เป็นกลางกลางนะครับญาติเขาพูดเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ข้อมูลของของของเราก็มี อยู่อยู่อยู่ข้างในสำนวนเนี่ย
ก็เป็นสิทธิ์ของของทั้งสองฝ่ายเราก็ต้องต้องเคารพต้องเคารพ
ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้ถ้าเขาคิดว่าเขาบริสุทธิ์นะครับ
เราพร้อมก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
ต้องสอบสวนเด็กให้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็มีสอบพยานอื่นที่เกี่ยวข้องถ้าจำเป็นเราก็ต้องต้องพา
ต้องเรียกมาทำการสอบสวนเพื่อจะได้ให้ความเป็นธรรม
เช่น พยานแวดล้อมข้างบ้านพยานอื่นนะครับ
บางคนก็ยังยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือแต่เราก็จะขอร้องว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
อยากจะให้เขามามาช่วยให้การเป็นพยาน
หลังจากสอบปากคำเด็กผู้เสียหายนะคะทางตำรวจบอกว่าถ้ามีข้อมูลมีหลักฐานครบถ้วน
ก็จะมีการแจ้งข้อหาผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คือจากการรายงานข่าวจากนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวาน
บอกว่าตำรวจเขาบอกว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้หลายเรื่องเหมือนกัน
คือหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าตุลาคมแต่ทางครอบครัวของเด็กผู้เสียหายเนี่ยกว่าจะไปแจ้งความผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้ว
สองนำตัวเด็กผู้เสียหายไปตรวจร่างกายปรากฏว่าไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็ ต้องรอผลอย่างละเอียดนะนะแต่ว่าถ้าให้สหวิชาชีพเขาสอบถามเขาได้คุยกับเด็กก็น่าจะทราบความจริง
เพราะว่าเขาจะมีวิธีการในการพูดคุยแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เด็กพูดมาเนี่ยมันจริงมันไม่จริงอะไรยังไง
ทางครอบครัวบอกว่าเคยเจรจากันมาด้วยรอบหนึ่ง
แล้วก็ทางหมอแก้วเนี่ยเสนอเงินเพื่อให้จบเรื่องด้วยซ้ำ